ครับมีคำยืนยันจากแพทย์แล้วนะครับเกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องมิว
นักเรียนหญิงชั้นมห้าที่จังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับ
เพราะก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าเสียชีวิต
จากการถูกหมัดแมวกัดเอาหมัดที่มันอยู่ในตัวแมว
น้องคนนี้นะครับอยู่ชั้นมห้าเป็นชาวบ้านนาไร่เดียวตะมนต์ท่าโรงอำเภอวิเชียนบุรีที่เพชรชบูรณ์นะครับ
น้องเสียชีวิต ถ้าตามสาเหตุก่อนหน้านี้บอกก็คือการติดเชื้อในกระแสเลือดอย่างรุนแรง
แล้วทีนี้มีข้อมูลบอกว่าก่อนเสียชีวิตน้องไปคลุกคลีกับแมวแล้วก็ถูกหมัดแมวกัด
เกิดอาการแพ้ญาติก็เอาแมวไปปล่อยนะน้องก็มีอาการตัวร้อนตุ่มขึ้นทั้งตัว
กินยาทายาก็ไม่หายพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลวิเชียนบุรี
บอกเบื้องต้นว่าเป็นไข้เลือดออก ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาล พุทธชินราชที่พิษณุโลก
เนื่องจากอาการสุดหนักแล้วเมื่อสี่สิงหาคมก็เสียชีวิตนะฮะซึ่งแพทย์ระบุว่าติดเชื้อในกระแสเลือดอย่างรุนแรง
ในช่วงเวลานั้นนะแล้วทางญาติเนี่ยเขาก็ยังเข้าใจผิดอยู่
ทีนี้ก็เลยเกิดความเข้าใจผิดกันไปใหญ่

กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบด้วยโรค เอส แอล อี นะครับ เอาแล้วการที่น้องถูกหมัดแมวกัดอะไรพวกนี้ล่ะจะถึงขั้นติดเชื้อในกระแสเลือดนำไปสู่การเสียชีวิตได้หรือไม่แพทย์บอกว่าไอ้สาเหตุตรงนี้เนี่ยนะมันน่าจะเป็นการเข้าใจผิดกันไปเองนะครับการติดเชื้อในกระแสเลือดมันก็มีสาเหตุได้หลายอย่าง ซึ่งตรงนี้ต้องรอผลการตรวจชิ้นเนื้ออีกครั้งซึ่งจะออกมาอีกประมาณ ค่ะ
เพื่อนไงว่าแพ้หมัดแมวโดนหมัดแมวกัดแล้วก็จะเป็นผื่นจะแพ้กว่าคนอื่นอื่นคุณหมอก็เลยบอกว่ามันเป็นไปได้ถ้าหากว่าป่วยอยู่แล้วอย่างเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองอยู่แล้วแบบเนี้ยแล้วเวลาไปเจออะไรกัดมันจะอักเสบง่ายขึ้นกว่าคนปกติทั่วทั่วไปคือหมัดหมาหมัดแมวเนี้ยแพ้ได้แต่ไม่มีการทะบุยืนยันถึงขั้นการน